อีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น

ในส่วนของความรับผิดชอบนะคะ
ท่อเหล็กกันดินในการขุดเจาะโครงการก่อสร้างสะพานข้ามถนน
เรียบทางรถไฟแถวบางขุนนล

แล้วเหล็กนี้น้ำหนักสี่ตัน

คนที่เขาไปด้วยเนี่ยเขาบาดเจ็บนะ

เขาไปกันสองคนนะคะรถเบ้นคันนี้เนี่ย
เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

ที่บริเวณเรียบทางรถไฟบางขุนนล
ตัดจรรย์สนิทวงเขตบางกอกน้อย

มีเสาเหล็กแบบใหญ่เลยก็ร่วงลงมาเนี่ย
เนี่ยทับแล้วอะ

ถ้ามันกลางรถน่ะมันจะยังไงนี่มันยังแบบโอ้โห

สองคนเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะดูภาพตอนเริ่มต้นคลิปอีกสักทีไหม

จากสลิงค่ะมันหลุดจากสลิงเจ้าหน้าที่บอกเหล็กมันหลุดลงมาเนี่ย

สำหรับแท่งเหล็กขุดเจาะท่อกันดินขนาดใหญ่อันนี้นะคะ

รับงานก่อสร้างขยายพื้นผิวการจราจร
และสะพานข้ามถนนจรรย์สนิทวงนะคะ
ก็คือที่ถนนเรียบทางรถไฟบางขุนนล
มุ่งหน้าจรรย์สนิทวงที่เขตบางกอกน้อย
เป็นรถของนางสาวนัทจิราจันทนคีรีอายุ สามสิบสาม ปี

ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยเนี่ยเจ็บนะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ
นางสาวปนัดดาอัคระดำรงเดชอายุสามสิบห้าปี
นั่งมาข้างคนขับเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งอะค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะก็เป็นพื้นที่ของสนบางขุนนลนะคะ
ผู้กำกับสนบางขุนนลบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของรถ
เจรจากันแล้วบริษัทบอกว่า
ยินยอมชดใช้ความเสียหายในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยจะซื้อรถคันใหม่ให้
ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายว่าจะซื้อรถรุ่นเดิมหรือรุ่นใหม่ก็ได้
บริษัทซื้อให้ ซื้อให้ใหม่ค่ะจะรุ่นรุ่นใหม่ก็ได้นะรุ่นอื่นได้นะคะ ซื้อรถเบนซ์ให้ใหม่เลย
ซื้อให้ใหม่ ชดใช้โดยซื้อให้ใหม่เลย ครับ
ส่วนค่าสินใหม่ทดแทนกรณีเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยคุยกันเรื่องของค่าเสียหายเกี่ยวกับตัวรถก่อนนะคะ
แล้วก็จะเชิญทางบริษัทก่อสร้างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ข้อหาก็คือกระทำการโดยประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
และมีทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
เจ้าของรถเขาบอกว่ารอดตายหวุดหวิดคุณภาคภูมิ
เจ้าของรถเนี่ยโชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะ
แต่เพื่อนที่นั่งมาด้วยเนี่ยเขาบอกว่าโดนคอนโซลข้างหน้า
มันอัดกระแทกมาที่ขาที่เขาเดินออกมาแล้วเขากุมขา
เจ้าของรถก็เลยบอกว่าวันนี้เดินสายทำบุญไหว้พระหน่อยดีกว่า
เพราะเหมือนกับรอดชีวิตแบบบุดหวิดเลยเนี่ยค่ะ
ส่วนเพื่อนตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็เนี่ยทับขาสองข้างใช่ไหมข้อมือขวาบาดเจ็บ
เพราะว่าถุงลมนิรภัยมันกระแทกมาด้วยเนี่ย

ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีการรับค่าสินใหม่ชดเชย

รถคันใหม่หรือเงินสดเนี่ยทางผู้เสียหายบอกว่า

เยียวยาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่คำถามก็คือว่า

เมื่อสักครู่นี้ตกหลุมลึกนะ นี่เหล็กล่วงลงมาสี่ตันอะ
แล้วเราต้องขับรถผ่านแบบนี้อีกเท่าไหร่คุณเขียนมาสอน
ไอ้ที่มี รถมี สลิง มีเครนแล้วยกของแท่งเหล็กอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย หลอดไฟล่วงลงมา

วันดีคืนดีมันจะหวยมันจะมาออกที่เราไหมล่ะ
ใช่ก็วันก่อนไงที่ขับบนสะพานอะไรนะพระรามสี่แล้วหลอดไฟล่วงลงมา